เป็นฝ่ายชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ไปในยกที่สามแตกนะครับด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับย้ำแค้นอีกครั้ง ชนะน็อกยกสี่ครั้งที่สองนี่มาชนะแตกยกที่สามนะครับทำแบบนี้ก็เอาไปเลยครับ สามพัน บาท จากกาวซีเมนต์
เขียวนะครับ คุณอีทเป็นตัวแทนของกาวซีเมนต์มอบให้นะครับ ให้กับพิชิตมารวันนี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก ย้ำแค้นได้สำเร็จครับ ส่วนคู่ต่อไปทำการถ่ายทอดสดนะครับ
คู่นี้มุมแดงเป็นมวยฝีมือครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่เป็นมวยเข่าฟอร์มสดนะครับ
เดี๋ยวติดตามวิทยา ฝ่ายแดงพยัคฆ์ร้ายเมืองยะโมโยนแข้งมีหัก กระแทกหมัดมีน็อก พุ่งศอกมีแตก เพชรเมืองย่าสุดสาครมวย
ฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่านกกระยาง
เข่าดีเดือดเลือดเข้าตา
เดินหน้าดักแทงสะบั้นหัก
เขาคือยอดขุนทัพสกสุงหายิม
ครับมาฟังประวัติของมวยรองคู่เอกครับ
เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม
ชื่อสุธิวัฒน์ ฟั่นจูกุลอายุ ยี่สิบ ปี

ชกมาแล้ว หกสิบสอง ครั้งชนะ สี่สิบแปด แพ้ สิบ

ข้างหลังชนะคะแนนยอดขุนพล

ชื่อเจษดาจันดีอายุ สิบหก ปี

ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้
เสมอสองครั้งฟอร์มข้างหลัง
ครับ ชนะคะแนนเดชฤทธิ์ปอเตรกุลที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ไปพบกับคุณอนุวัฒน์และคุณชาญชัยครับ

ครับนี่เป็นคู่ที่สามแล้วนะครับ
เพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมแดง

ยอดขุนทัพสกสุไงยิม
พี่ปะเพชรเมืองย่าน่ารักมากเลย เชิงฝีมือ
พลังเข่าของทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้หรือเปล่า

ร่างโครงสร้างน่ารักมากแล้วเหนียวครับ

สมองมวย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไหวพริบต่างๆ

ยุบหรือไม่ยุบเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม

ถามกางเกงสีแดงนะว่า ไอ้น้ำเงินนี่เขาเขาไม่ยุบอยู่แล้ว

สรุปแล้วสามคนบนเวทีฝ่ายน้ำเงินในสูงเขา

ให้คะแนนสามคนครับมีอาวุธมีนรงธนจันทร์แล้วก็สมบูรณ์
สามคน ดูใจกันนิดนึง

โดยเฉพาะครั้งสุดท้ายของเพชรเมืองย่านี่ต่อยไว้ดีมากนะ

ดูว่าจะเหมือนครั้งสุดท้ายหรือเปล่าโชว์ฟอร์มวันนี้
แต่ไอ้เจ้ายอดขุนทัพก็เล่นงานเอาเดชฤทธิ์นี่ไปไม่เป็นเหมือนกัน โอ้โห
ครับนี่ก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะเข่าเนี่ย
เข่าล้วนครับยกแรกก็ดูเชิงไม่งั้นแหละครับ
พอยกสองเนี่ยยอดขุนทัพเดินแล้วเดินประกบในตีอย่างเดียว
ต้องเดินลายนี้ถอยหลังก็หกล้มครับ
ถ้าเป็นรถนี่เขาไม่ได้ใส่เกียร์หลังมาให้

ใหญ่กอดใหญ่ปลายแรงด้วยอะดิ

เป็นมวยรูปร่างช่วงชกนี่สวยเลย

แข้งซ้ายหน้าเนี่ยคอยรบกวนตลอดนะครับ

ยอดขุนทัพมีแข้งซ้ายมาด้วยเพชรเมืองย่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
มาสองแข้งวันนี้กว่าจะประกบในได้สองแข้งเลย
ดูแข้งซ้ายน่าจะเตะดีกว่าแข้งขวานะ
เจอหมัดเจอหมัดเป๋เป๋ทำเป๋ทำสุดเหมือนกันนะ นั่นน่ะ
ดูการออกหมัดนี่มันยอดมวยเลยนะ
แดงเพชรเมืองย่าออกออกแล้วสุดหมัดตลอดไง

ถ้าเป็นมวยสากลสมัครเล่นออกหมัดแบบนี้ได้แต้มเลยนะเนี่ย
ออกสู่หมัดตลอดมีแรงส่งจากหัวไหล่ด้วย
ปลายยกช่วงปลายยกที่หนึ่งนะครับ อนาคตดี
สดใสเลยทั้งคู่เลยนะแต่ดีไปคนละแบบ
แดงฝีมือน้ำเงินนี่ประเภทบู๊
ยังจะบอกนี่นะแข้งซ้ายหน้าเห็นไหม

เตะแล้วไม่ติดบังด้วยหมดยกที่หนึ่ง

ฝ่ายแดงเพชรเมืองย่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดขุนทัพนี่มวยเข่า

รูปร่างดีนะครับสูงยาวสิบกว่าไฟล์หลังเนี่ย

ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วย

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ไปบนเวทีครับนี่เป็นยกที่สองรองคู่เอกแล้วครับ

กางเกงสีแดงเพชรเมืองย่าน้ำเงิน

แดงนี่ยอดมวยเลยฝีมือน้ำเงินเข่าล้วน

สงสัยจะจริง บอกเขาเลยว่าให้รับทั้งคู่เลย
รักทั้งคู่ทั้งน้องไปเลย เจ้าชู้นี่แบบนี้

ยังไม่ขยับยังไม่เดินนะเครื่องยังไม่ร้อน
น้ำเงินจะสุขุมเหลือเกินนะ โอ้วันนี้มาสุขุมคัมภีรภาพเลย

มวยแบบนี้เนี่ยถ้ามาซีซัวพระเมื่อไหร่นี่
ออกทะเลหลงเหลี่ยมเลยนะน้ำเงินเนี่ย

ชกไปต้องละเอียดนะต้องต้องดูไปด้วย

แข้งซ้ายมาเนี่ยแข้งขวาไว้ยืนเฉยนะ
แข้งซ้ายนี่ไว้เตะ เริ่มเริ่มขยับครับ
นี่ยังไม่เห็นยอดขุนทัพเดินนะนี่ยังแค่ขยับไปเฉยยังไม่เดินนะแต่ตี

เป็นคนโคราชโดยกำเนิดไปเกิด
นู่นนครราชศรีมา นั่นละ

ถูกต้องนี่ครับแข้งซ้ายเตะ สาย
ซ้ายสั้นกว่านะครับเพชรเมืองย่าช่วง

ยังไม่เห็นเลย ซ้าย

ลักษณะเนี่ยศึกษากันมาพี่ป่า

ซ้าย แต่ว่าไอ้เพชรเมืองย่าจะเสียช่วง

มีหมัดมาเสริมแล้วก็แทงด้วยขวา

แต่เหลี่ยมเข่าใช้ได้นะครับ ไล่แขนไม่ไล่แขน

เหลี่ยมแบบนี้ต้องฝึกมาเลยนะครับ
วงในนี่ไล่แขนอยู่แล้วมาเกี่ยวขา

ทีมงานน่าจะบอกว่ายกสามถ้าต่อยในเกมนี้ไม่ได้ต้องเปิดเกมแล้ว

เทพธรรมะหมดยกแรกเท่านั้นเองบอกให้ติดในอย่างเดียว

ลูกรักแทงเข้าไปแบบนี้

มวยฝีไม้ลายมือเนี่ยส่วนมากจะมีทีเด็ดทีขาดแบบนี้นะ

และยิ่งสุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยมาก
แต่ว่าวันนี้มันก็นิ่งดีเหลือเกินนะ
ยอดยอดขุนทัพ หมดยกที่สอง
ครับมาดูภาพช้าของมวยรองคู่เอกเรายกที่สองที่ผ่านมา

ถ้าดูจากสองยกแล้วลักษณะไม่กลัวมวยเข่าด้วย
น้ำเงินนี่ ยกแม่สองยกนี่โดนเก็บกินข้างนอกไปเรื่อยๆแบบนี้อีกแล้วครับท่าน

ตอนนี้ค่อยๆเริ่มขยับเข้าหาครับ

ต้องติดในต้องชวนแบบนี้ครับ

เพชรเมืองย่ายุบนิดเดียวเนี่ยเสียหายทันที

เลยครับจังหวะกอดแบบนี้น้ำเงินได้เปรียบ
ดื้อของยอดขุนทัพนี่สิ
ดื้อจริงกระบือดื้อยานะแบบนี้
ไม่มีคำว่าแทร่จ้องครับรายนิดนะ
ติดในอย่างเดียวเกาะติดคิดตังค์หรือไม่ครับ

ต้องชวนทะเลาะอย่างเดียวสไตล์มวยไม่มีตายอยู่แล้ว
ยอดขุนทัพถ้าอยู่ห่างนี่ลักษณะไอคิวนี่มัน
ข่มกันอยู่ติดในอย่างเดียวแล้วครับโก่งแล้วแทงแหลมแบบนี้

ถูกวิธีติดในแล้วปั้มตีแล้วล็อกตีไปเรื่อยครับตีได้ทุกท่า
ตีไปไล่แขนไปนะตีเหน็บตีโกงแทง

รอเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะเพชรเมืองย่านี่รอเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะพี่ปาก
ความขยันมันขยันตีอย่างเดียวนะไม่สนใจแล้วนะ
หาเหลี่ยมหาไปผมตีคุณหาผมตีว่าไปเลยครับยอดขุนทัพ

ดื้อด้วยครับเป็นมวยมีเสน่ห์เลยนะน้ำเงิน
ซ้ายเตะขยับเดินยอดขุนทัพ
นี่ครับติดบังแข้งขวา วงในล็อกไม่ปั้มขยับแล้ว แข้ง ขวา แม่ดันนิด เดียว
ครับศาสตร์ ลักษณะเพชรเมืองย่าดูรู้แล้วล่ะครับ
อย่างนี้คือไล่แขนแล้วดันอย่างเดียว
เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมแบบนี้มวยเข่าอยู่นอกนี่อันตรายครับตีไม่ได้

ถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่ปะทะในแล้ว

เดินยอดขุนทัพเดินให้ไวเดินให้รีบ

ตีไปเรื่อยอย่างนี้ยุบนิดเดียวแพ้ทันทีนะครับ
เรียบร้อยเลยครับผ่านถึงยกห้าได้เลยถ้ายุบนะ ถ้าไม่ยุบนี่กินลำบากครับ

แต่เพชรเพชรเมืองย่านี่ก็พิษรอบตัวนะพี่ป่า
มวยเหลี่ยมนี้ถ้าหมดแรงก็หมดเหลี่ยมได้เหมือนกันนะครับ

นาทียกสาม มันยังดื้อต่อ
มันดื้อแทงไปเรื่อยครับ ต่อยได้หมัดเดียว

ภาพช้าของมวยรองคู่เอกยกที่สามที่ผ่านมา
ทางด้านนี่ อ่า
ขุนทัพนี่ใช้ความแข็งแกร่งนะครับ

โอ้โหโดนเตะตามเข้าไปครับ

สี่นี่ครับฝ่ายน้ำเงินนี่เครื่องเริ่มร้อนแล้วดู

ยกนี้เขาว่ากันว่าอยู่ในระยะทำการของมวยเข่า

นักมวยยังไฟแรงทั้งคู่ครับ

ช้าไปนิดนึงครับเจอกางเกงสีแดง

ตอน นี้ ต้อง จับเค้นเน้นตีอย่างเดียวครับแดงนี่อาศัย

ยอดขุนทัพ ต้องไล่แขนตีอย่างเดียวแล้วน้ำเงิน

ต้องรีบต้องเร่งต้องไวแล้วครับตีไปเรื่อย เจาะ

เพชรเมืองย่านี่ตีตีใช้สมองตีนะครับ
ใช้เหลี่ยมแต่น้ำเงินนี่ยอดขุนทัพนี่

ตีไปเรื่อยพลิกเหลี่ยมนี่ต้องระวัง
ลูกนี้ลูกถนัดเลยนะเพชรเมืองย่า

แต่ดื้อจริงเลยยอดขุนทัพโอ้โหไม่ให้

ถ้าเป็นประกาศที่กัดติดปากเลยอะ
อ้าวนี่คือความสุดยอดครับ

ก็เรียกว่าชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่ว่าประทับใจพี่น้องแฟนมวยนะ

ฝ่ายแดงก็ต้องชกแบบนี้มันถูกทรงอยู่แล้ว
มวยทรงนี้นะโปรโมเตอร์ทรงชัยคนจัดแม่ชอบเหลือเกิน ชอบดิ
เผลอนี่เคยต่อยได้สามหมื่นนี่นะเอาไปห้าหมื่น
ใช่ แล้วน่ารักทั้งคู่ด้วยนะ เป็นอย่างนั้น
แล้วน้ำเงินดูความขยันดิ
แต่เหลี่ยมสุดท้ายเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ อ้าวต้อง
ต้องลงทุนต้องไม่ได้เลยท้อไม่ได้เลยนะครับมวยเข่าเนี่ย
ท่อนบนดีครับท่อนล่างนี่แม่ดูอ่อนแอนงนเงียนไปนิดนึง
เหลี่ยมสุดท้ายต้องระวังโดนโดนทางเพชรเมืองย่าหักด้วย
แบบนี้อันตรายแล้ว
มาค้ำอย่างเดียวแล้วครับเพชร เมืองย่า เออ เนี่ย
ต้องดูเหลี่ยมนี้นี่ ตีไม่ได้ครับน้ำเงิน
ถ้าทำให้เขายุบไม่ได้แล้วตัวเองก็ลำบากนะ

ไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ดีไม่ค่อยดี พลิกเหลี่ยมนี่แหละครับ
ถึงบอกต้องระวังเหลี่ยมแบบนี้แหละครับ
เหลี่ยมแบบนี้นี่เสียหายนะครับ
เลือกเลยตอนนี้เพชรเมืองย่าเลือกแล้ว

โดยเฉพาะแข้งซ้ายเข่าซ้ายมีฮึดไหมก๊อกสองเปิดไหม

พยายามเต็มที่นะแต่ว่า แม่ เต็ม ที่แล้ว
เพชรเมืองย่ามันมาดีเหลือเกินนะนะ

กางเกงสีแดงนี่เริ่มจะเฮเหมือนกันนะ
โต้ตลอด ตีตลอดครับ เอ อไม่เสียของอะนะ

ครับมวยรองคู่เอกครับผ่านมาแล้วสี่ยกครับ

ฝ่ายแดงเพชรเมืองย่าเนี่ย เล่นจังหวะฝีมือเลยฮะ มี ด
เตะซ้ายเตะขวาโทษทีเตะขวาโยนเข่า ครับ อ่า
ยอดขุนทัพพยายามจะปั้มเข่าในโดนหักเหลี่ยมล้มลงไป

เดี๋ยวดูครับว่าจะแก้เกมยังไงนะครับทีมงานของ
เข้าไปวงในก็โดนกัน ตีไม่ได้ อ่า

มวยไทยอย่าเพิ่งเอาแน่นอนกับมันครับ

ก็ยังต้องเดินต่อแล้วครับกางเกงสีน้ำเงินยอดขุนทัพ

เพราะว่าอยู่ข้างในโดนหักเหลี่ยมล้มกลิ้งล้มหงายครับ

ก็ต้องเหลือดูครับอีกสามนาทีสุดท้ายจะแก้เกมยังไง
ถ้าไม่เดินก็ลำบากครับต้องเดินอย่างในเดินอย่างเดียวครับต้องเข่าให้หยุดให้ได้เลยนะ
วันนี้เราต้องยอมรับการมาของเพชรเมืองย่านะทำการบ้าน
ดีทุกอย่างเหลี่ยมตัวเกมการชกของคู่ต่อสู้เป็นยังไงแกวางแผนมาดีเลย ระวังสองแข้งด้วยนะวันนี้ ก็ต้องจับตาติดตามครับดาวรุ่งดวงใหม่อีกคนหนึ่งครับเพชร
เป็นมวยเอกมันต้องมีเหลี่ยม มันต้องมีทีเด็ดทีขาดอะ
เขาเรียกว่าออล่านะแม่มันต้องเปล่งประกายออกมาเลย
แต่ว่าไม่ยังไม่ท้อนะเน้นที่หมัดบ้างครับ
แต่ตอนนี้ว่าอมลูกท้อไปครึ่งเม็ดแล้วนะ

ยังยังยัง ต้องทีมงานต้องสั่งเดินแล้วเตะขวา
แขนตั้งรับคอยดูยับไปเรื่อยออก
ทำคะแนนนำเนี่ยออกอะไรมันก็สวยงาม มันดูน่ารักไปหมด
ปีนต้นตาลอีก อย่างนี้เขาเรียกมวยประเภทปอดใหญ่นะ ไม่มีการหายใจทางปากเลยปอดใหญ่ ทั้งคู่นะ โอ้ พละกำลังดีด้วยนะที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ

เหลี่ยมตัวผิดจังหวะนิดเดียวก็เลยไปเลย
แต่ถ้าตีตีตีไปถ้าแดงไม่โต้หยุดขึ้นมานี่ยาวเหมือนกันนะ
พี่น้องแฟนมวยวันเสาร์หน้าครับบ่ายสองโมงเช่นเดิมครับยอดมวยไทยรัฐดูลูกมิตรสิงห์คลองสี่ใส่กับพลอยพิทยาเพชรสี่หมื่น มีก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์กับไข่วาเล็กต่อหลักสองเด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกับยอดขุนพลวอยืนยงนี่คือมวยวันเสาร์หน้านะครับเสาร์ที่ห้ามีนาคม
แล้วก็หลังจากจบห้าโมงเย็นไปแล้วก็ร้องได้ให้
ล้านติดตามชมกันต่อนะครับรายการเกมโชว์เพลงลูกทุ่ง เช้าข่าวชัดโซเชียลนะครับทุกๆวันนะครับทางไทยรัฐทีวีตีห้าถึงเก้าโมงเช้าเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงเลยสี่ชั่วโมงเต็มๆ

มวยนี่ล่ะนี่ล่ะ ก็ไม่แน่นะต่อ

ชื่อของกางเกงสีแดงมาชิงศึกยอดมวยไทยรัฐชิง แชมป์ก็ได้ นะเป็นไป ได้เลยนะชกแบบนี้เป็น ไปได้เป็นไปได้หมด
พอเขาโชว์ฟอร์มมาแต่ละครั้งมันติดตาแฟนมวยนะ
ครั้งที่แล้วก็โชว์ฟอร์มชนะไอ้เจ้าอะไรนะไอ้ยอดขุนพลน่ะ

พวกยอดมาเถอะ ชื่อยอ

โชคดีจริงๆนะเพชร ชูมือแล้วก็คู่ต่อไปก็ติดตามครับ

มวยเงินแสนต่อยรายการเงินล้านตลอด

อันนี้สำคัญเลยศึกยอดมวยไทยรัฐเอ้า

คะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิมไปรองคู่เอก
ศึกยอดมวยไทยรัฐพักสักครู่ครับ